ไปพบกับคุณสุธิชัยหยุ่นไม่ใช่
พี่ยาวลูกหยีคุณผู้ชมตลกชื่อดังที่แก
ชอบเลียนแบบคุณสุธิชัยอยู่นะคะเลียนแบบเดียวสวัสดี
ก็แจ้งข่าวบอกว่าโอ้โหมีคนมาว่าพี่ตกอับพี่ยังรับงานปกติอยู่นะ

แล้วก็แกก็คือว่างก็ไปเป็นอาสากู้ภัยเนี่ยคุณผู้ชม

พี่ยาวเนี่ยแกอยู่กับพี่หม่ำมาก่อนนะคะ
แล้วแกก็ขอลาออกแล้วมาอยู่กับพี่หยอง ค่ะ

ไปเดินเดินไปบอกพี่หย่องว่าเออผมขอไปตั้ง
ไปวงเองตั้งคณะเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วที่บอกว่าติดหนี้เกือบห้าล้านเคลียร์หมดแล้วจ้า

ยาวบอกว่าตอนนี้กลับมาตั้งหลักใหม่อีกครั้งค่ะ

เวลาเจอปัญหาต่างนี่ก็มากราบมาไหว้
แล้วแกก็ไหว้ในใจที่บ้านด้วยนะโอ้ดีค่ะ

ขอพรเสด็จพ่อรอห้า

ให้บันดลบันดาลให้ลูกหลาน

ทุกวันพฤหัสนะครับผมจะไหว้
ครับแจ๊กกะรินใช่ครับ
ครับแจ๊กกะลีนนะคะส่วนที่ถือนั่นก็คือเค้ก

ท่านี้คือมันมีดราม่านิดนึงนะคะตอนนี้
อยู่กับพี่หม่ำน่ะคือแกไปออกรายการ
แล้วพี่หม่ำบอกว่าท่านี้ผมคิดเนี่ยสอนด้วยนะคุณผู้ชม
ท่านี้เป็นคนผมเป็นคนคิดแต่ยาวเนี่ยเอาไปทำเอง
ก็เลยต้องถามว่าสรุปพี่ลิขสิทธิท่านี้อยู่กับใคร
ยาวยืนยันบอกว่ายาวลูกหยีบอกเลยนะอยู่อยู่กับผม

ยาวอยุธยา ใช่ใช่ นายาวอยุธยา
อันนี้แต่เป็น ยาวลูกกี่

ช่วยหน่อยค่ะแฟนคลับ

ค่ะ

ท่านี้กี่ปีแล้วพี่ สิบแปด

แล้วพี่หม่ำแกบอกว่าแกคิดมาก่อนนะ
พี่หม่ำเป็นคนคิดพี่เป็นคนทำครับ
เออขมิบตูดครับผมครับพี่หม่ำฮะ
เขาขมิบตั้งแต่โอ้มายี่สิบกว่า
ปีแล้วนะฮะ ลองลองอีกทีแจ๊กกะลีน
หนึ่งสองสามแกว่งขา

อีกท่าหนึ่งอยากให้เชอรี่ช่วยทำ อะไร

ว้ายตายแล้วเกรงว่าจะไม่สุภาพ

จำให้ดีอย่าไปปนกับพี่ยาวอายุทยา
พี่หม่ำคิดแต่ว่าพี่ยาวอย่างลุงหยีเขาก็เป็นคนแกว่งจนดังมาเลย
แล้วแกก็มีอันนี้ที่เรียนเสียงคุณสุธิชัยนั่นแหละที่ดัง